รื่องของพัศดีที่เมานะคะแล้วก็พกปืนจะไปทำร้ายพ่อค้าขายไก่ย่าง
แต่ก็ต้องบอกว่าพ่อค้าขายไก่ย่างกับรอปภเนี่ยช่วยกันตะครุบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ไม่งั้นเกือบจะเกิดเรื่องรุนแรงขึ้นเลยค่ะ
มันหายใจไม่ออกเลือดกบปากมันวะ ถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพไว้ เดี๋ยวนะครับยัดตอบปืนนะครับผม ฟ้องไหมคะพี่ ไม่ไม่ไม่

มึงจะเอาชีวิตมึงมาทิ้งหาสิแตกว่ะฮะ

เพราะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็น
อาวุธปืนเมามาด้วยแล้วมาพร้อมอาวุธปืน
แล้วเมื่อกี้เราจะได้ยินเสียงบอกขออนุญาตนะ
เขาบอกว่าคดีก็ไม่ใช่คดีมึงคือไม่ใช่เรื่องของเขาด้วยนะ
เขาจะมาเคลียร์แล้วยังไงก็ไม่รู้เนี่ยสุดท้ายก็ต้องช่วยกันรวบตัวไว้อย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าสถานที่เกิดเหตุเป็นห้างที่อยู่กลางเมือง
คนก็พลุกพลาดก็อาจจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นได้นะคะ
นี่คือที่หน้าโลตัสอุดรธานีผู้ชายที่อยู่ในคลิปถูกจับคว่ำนอนกับพื้น
เขาเนี่ยพยายามเอาปืนจะมายิงพ่อค้าขายเป็ดย่าง
ก็เลยถูกพ่อค้าเป็ดย่างกับรปภของห้างคุมตัวเอาไว้แบบนี้ค่ะ
เมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
ผู้ก่อเหตุซึ่งเป็นพัศดีเพิ่งจะย้ายมาจากยะลามาซุ่มดักรอพ่อค้าเป็ดย่างที่หน้าห้าง
บอกว่าคือคือเขาเนี่ยต้องการจะมาเคลียร์คดีให้เพื่อนเพื่อนเนี่ยถอยรถไปชนรถพ่อค้าเป็ดย่างเสียหาย
เขาก็เรียกเงินค่าซ่อมหกพันแต่พัศดีบอกว่าเพื่อนบอกไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวไปคุยให้
ตอนไปคุยเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันล่ะค่ะเมามาแล้วพกอาวุธปืนไว้ที่เอวด้วย
เอาออกมาข่มขู่ โอ้โหเห็นอย่างนี้ก็เลยต้องรีบล็อกตัวค่ะ ครับ
เอาปืนออกจากห่างตัวให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็แจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุ
แล้วไงรู้ไหมคะปืนกระบอกนี้เนี่ยพอไปเช็คดูกระสุนปืนเต็มแมกกาซีน
ไม่อยากจะคิดเลยนะคะเพราะว่าคนที่ครอบครองปืนก็ไม่มีสติด้วย
นะคะวีรวัฒนาอายุห้าสิบสองปีพ่อค้าเป็ดย่างค่ะ
เล่าบอกว่าตอนที่พัศดีมาเคลียร์คดีให้เพื่อนเนี่ย
เขาชักปืนออกมาขู่แล้วพูดว่ารู้ไหม กูเป็นใครมึงโดนแน่

แล้วก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายมาคุกคาม
แต่ที่ทางพ่อค้าเป็ดย่างเขาบอกเขาติดใจก็คือว่า
ตำรวจเนี่ยทำไมถึงให้ประกันตัวพัศดีผู้ก่อเหตุคนนี้ไป
ทั้งที่ยังไม่ได้สอบปากคำเขาเลยเขาเป็นผู้เสียหาย
เรื่องนี้ถึงขั้นเอาปืนมาขู่ทำร้ายกัน
แต่ว่ากลับแจ้งข้อหาแค่เรื่องพกพาอาวุธปืน
ตอนนี้ก็เลยหวาดกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยของตนเองค่ะ
ผู้ต้องหาเนี่ยจะฆ่าผมเมื่อวานนี้ ตอนเย็นตอนเช้าประกันตัวแล้วเนี่ย ครอบครัวผมจะอยู่ยังไงผมว่าอย่างนี้
เออผมแล้วครอบครัวผมอยู่ยังไงเขาไปตามฆ่าผมอยู่อยู่ที่บ้านลูกผมแล้วมาอยู่ที่นี่ก็ตามมาเนี่ย
รู้ไหมท่านมีอาวุธน่ะท่านไม่ท่านไม่ท่านไม่รู้สึกหรอกแต่ว่าพวกผม
ชาวบ้านเนี่ย มันจะตายเหมือนที่เป็นข่าวผมเอาไว้อย่างนี้เนี่ย เนี่ยผมจะต้องขอขออนุญาต บันทึกแจ้งความ รู้ไหม
เนี่ยค่ะคือเรื่องนี้ทางภูมิกับสพเมืองอุดรธานีบอกว่า
เรื่องต้นแจ้งข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตขับขี่รถขณะเมาสุรา
ส่วนที่ผู้เสียหายกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัย
ก็จะส่งตำรวจสายตรวจคอยออกตรวจตามพื้นที่เพื่อความอุ่นใจ
ก็ไม่รู้ว่าทางพ่อค้าขายเป็ดย่างจะสบายใจได้หรือเปล่านะคะ
สายตรวจ มาดู เรื่องความมาดูเพื่อความอุ่นใจมาตรวจเนี่ยค่ะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุเป็นพัสดีอะค่ะแล้วมีปืนอยู่นะคะ